อีกหนึ่งคุณแม่นะคะต้องบอกว่าเมื่อวานสวยตาแตกจริงค่ะ
คุณไอซ์อภิษดาค่ะอุ้มท้องแปดเดือนค่ะ

สไตล์ว่าที่คุณแม่แบบถึงใจเลยค่ะที่สำคัญนะคะโอ้โหคุณผู้ชมอยากให้ดูค่ะ
มีแหวนเพชรด้วยนะคะหลังจากทำกิจกรรมบนเวทีเสร็จนะคะ
ว่าที่คุณแม่สุดสวยก็มานั่งเปิดใจกับพี่นักข่าว

ชนิดที่จะตอบคำถามแบบว่าครบจบทุกประเด็น

ยืนยันเลยนะคะว่าชีวิตนี้ไม่เคยเป็นเมียน้อยใคร

เพราะรู้ความจริงแก่ใจอยู่แล้วค่ะ
ไอซ์บอกด้วยนะคะว่าถ้าให้คะแนนตัวเองเนี่ย
ในการฝ่าฟันมรสุมดราม่าทั้งหมด
ยกให้ตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ
ส่วนอัปเดตตอนนี้นะคะอายุคันแปดเดือนค่ะ
เลิกคลอดก็คือมกราคมเนี่ยค่ะดูชัดเลยเห็นไหมคะ

โดยจะไปคลอดที่บ้านที่ภูเก็ตที่สามีซื้อไว้
มีคุณก้อยรัชวินเนี่ยค่ะเป็นที่ปรึกษา

ขอมีลูกเพิ่มอีกหนึ่งคนเป็นสองคนค่ะ
และความสวยรวยปังไม่จบเพียงเท่านี้
คุณผู้ชมดูที่นิ้วนางข้างซ้ายค่ะ
จิ้มตามาก แหวนเพชรใหญ่มาก
ฉันก็ไปแซวแบบกระซิบถามเท่าไหร่ไอ
เบาสามีประมูลให้สิบล้าน ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
นี่คือ ก็แหวนมั่นนั่นแหละ
เขาถามว่าแบบถ้าแต่งงานเธออยากได้แบบไหน
จัดงานที่ไหนอะไรยังไงบอกว่า เอาเงินที่จะต้องทำทั้งหมดอะ
มาที่นี่ หลังจากนั้นสิ่งที่เขาหามา เราก็รู้สึกว่าแบบ เขาตั้งใจ
เขาส่งเป็นใบเซอร์มาให้ใช่ไหมเพราะเขาไปประมูลมาแล้วเขาก็ส่งมาให้
แล้วก็แบบนี่คือขอฉันหรือว่ามาขายเพชรฉัน
แต่คือเขาหล่อจริงนะคะแล้วก็คือเขาก็ให้ดูรูปแหละ

เขามีความแบบว่าแฟร์แล้วก็ดูแลดี

คลอดมกราคมขอให้ลูกสาวแข็งแรงค่ะ
นี่รอดูเลยนะว่าลูกสาวคุณไอซ์จะน่ารักขนาดไหน
ว่าคุณแม่ก็สวยแล้วก็คุณพ่อเนี่ยก็หล่อหลายคน

นอกจากจะหล่อแล้วยังเป็นลูกครึ่งอะ
คุณคิดดูว่าน้องน่าจะแบบหน้าตาน่ารักมากนะ
เดี๋ยวรอชมกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ